การร่างแบบลวดลายก็คือการกำหนดลวดลายก่อนการปักซึ่งลวดลายที่จะประดับตกแต่งนั้นจะมีรายละเอียดปรากฏให้เห็นที่บริเวณส่วนโครงหรือตัวหมวก ส่วนชายปกหรือทัดหูทั้งซ้ายและขวาและส่วนด้านหลัง
โดยลวดลายที่ปรากฏส่วนโครงหรือตัวหมวกนิยมทำเป็นลายรักร้อย ลายแข้งสิง เพราะเป็นลวดลายที่เห็นได้ชัดเจนสวยงาม
ส่วนชายปกหรือทัดหูก็มักทำเป็นลายที่เห็นเด่นชัดอย่างลายกนก ส่วนด้านหลังก็มักทำเป็นลวดลายที่เห็นชัดเจนเช่น ลายครุฑ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน